ทีนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะมีรถบัสโดยสารค่ะ
ล้อหลุดหลุดจากดุมครับแล้วก็กระเด็นไปโดนรถอีกคันหนึ่ง
รถเขาได้รับความเสียหายคนขับรถบัสก็เดินไปดูที่รถคันนั้นนะ
ถามว่าเป็นอะไรไหมไม่มีใครบาดเจ็บอะไร
เขาก็กลับมาที่รถบัสของตัวเองพยายามจะเปลี่ยนเอง ครับ
ยกรถขึ้นไปแล้วก็นอนลงไปข้างใต้
รถมันร่วงลงมาทับ โอ้โหเนี่ย แล้วเป็นยังไงฮะ
เสียชีวิตสิคะคาที่เลยอะ ทับกลางตัวคือกำลังจะออกมาจากรถแล้วอะ โอ้โห
แต่มันร่วงลงมาพอดีอะค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะก็เอาอุปกรณ์ตัดถ่าง
นำร่างของนายบุญปลูกน่วมสอนอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
คนขับรถบัตรโดยสารนะคะก็เอาออกมาจากใต้ท้องรถ
เพราะว่าถูกรถทับเสียชีวิตนะคะนี่ที่หน้าปั๊มน้ำมัน
ตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ
ล้อหลังขวาที่มีอยู่สองวง
หลุดออกจากดุมไปวงหนึ่งครับ
็ตทั้ง๘ตัวที่ใช้ยึดล้อรถกับดุลขาดออกจากกันทั้งหมด
ตัวนายบุญปลูกคนขับเนี่ยสภาพคือนอนคว่ำหน้าอยู่ถูกคานรถบัสทับกลางตัว
ใกล้กับล้อหลังขวาที่มันชำรุดนะคะ
แล้วก็ใต้ท้องรถมีแม่แรงยังคาอยู่เลย
ห่างออกไป ห้าสิบ เมตร หน้าปากซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบสอง
มีรถเก๋งหมายเลขทะเบียนชชหอหีบหนึ่งศูนย์หกกรุงเทพ
จอดอยู่ข้างถนนนะคะสภาพก็คือถูกล้อรถบัสซึ่งหลุดออกจากรถบัสคันนี้ค่ะ
ล้อมันไปกระเด็นไปโดนโดนประตูด้านคนขับ
กระจกเนี่ยเสียหายแต่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ
คนขับรถเก่งชื่อว่านางสาวกัญญพัฒน์กัญญางามอายุสามสิบสามปีนะคะ
เธอก็บอกว่าพอรถบัสเนี่ยล้อหลุดล้อมากระเด็นชนประตูรถเธอ
คนขับก็เดินมาหานะก็เดินมาถามว่าเป็นยังไงไหมบาดเจ็บไหม
พอเห็นว่าไม่บาดเจ็บอะไรก็รอประกันระหว่างรอประกันเขากลับไปดูรถเขาไง
เอาแม่แรงมายกนอนลงไปไต่ท้องรถสุดท้ายเนี่ยจังหวะแบบมันร่วงลงมา
ทับกลางตัวจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ที่กำลังเลิกงานเพื่อจะกลับบ้าน

ก็คือออกจากซอยนี้ ใช่ค่ะ

คือมาถึงก็มีล้อรถ สิบล้อมาโด
ใช่ค่ะ ตอนช่วงจะรอออกทั้งถนนใหญ่ ได้รับความ
บาดเจ็บไหมครับ ไม่ไม่ค่ะไม่เป็นไร
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับก็ถ้าทำให้ทราบว่าผู้ตายคือนายบุญปลูก
ขับรถบัสคันดังกล่าวออกมาจากบ้านพักย่านถนนเทพารักษ์
จะไปย่านบางนานะครับมาถึงจุดเกิดเหตุ
็ตที่ยึดล้อหลังขวาชำรุดขาดออกจากกัน
แล้วล้อ มันหลุดออกจากดุมยางนะครับแล้วก็กระเด็นออกไปชนกับรถเก่งได้รับความเสียหายนะฮะ
มันหลุดไปเส้นหนึ่งแต่ละข้างมันจะมีสองเส้นนะครับ
พอเห็นว่ารถคันนั้นไม่เป็นอะไรก็กลับมาที่รถตัวเอง
เอาแม่แรงขึ้นเลยยกล้อรถขึ้นเพื่อที่จะแก้ไขจะซ่อมรถ
คงจะเอายางอลงอะไรเอาจะมาใส่อะระหว่างขณะกำลังที่มุดอยู่ที่ใต้ท้องรถเนี่ย
ตอนที่กำลังจะมุดออกมาแล้วยังไม่พ้นเลยระหว่างนั้นล้อหลังขวาที่ติดอยู่ที่ดุมอีกหนึ่งวงอะ
คือมันไม่มีน็อตอยู่แล้วเพราะมันเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันก็หลุดอีกทีนี้มันก็เอียงเอียงแล้วแม่แรงรับน้ำหนักไม่ไหว
รถก็เลยลงมาทับนายบุญปลูกจนเสียชีวิต
คือถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้จะมี ยางอยู่วงหนึ่งที่เขาเอารองรถอยู่รถ
รถบัสคันนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า เห็นไหม ผมไม่แน่ใจว่านี่คือหลังเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ ค่ะ เนี่ย ค่ะ
เอายางมาลองเพื่อให้ล้ออีกข้างหนึ่งที่ไม่มีล้อแล้วมันลอยขึ้น
เพื่อจะดึงร่างของผู้เสียชีวิตออกมาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าเวลาซ่อมรถแล้วเอาแม่แรงขึ้นเนี่ย
ไอ้ยางเส้นที่แตกหรือมีปัญหาเนี่ยต้องเอามาวางอย่างนั้น
เพื่อป้องกันเวลาที่แม่แรงเกิดมีปัญหาผิดพลาดแล้วรับตัวน้ำหนักรถไม่ไหว
เวลาตัวน้ำหนักรถมันล่วงลงมาจะเป็นรถเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
มันก็จะไปติดที่ล้อที่ล้อเส้นที่มีปัญหา
ก็ควรจะมีรองเอาไว้ทุกครั้ง นอกเหนือจากการใช้แม่แรง ต้องทำอย่างนั้นเลย
ช่างยังทำอย่างนั้นเลยเพราะถ้าไม่ทำอย่างนั้นนะล่วงโค้มลงมาเนี่ย